แล้วก็ลูกรวมทั้งหมดสี่ชีวิตนะคะที่มีคนเขาไปเจอข้างทาง
แล้วก็เห็นว่าสงสารจังเลยจะเอาไปส่งที่บ้านพอไปถึง
ไปถึงที่บ้านเนี่ยตกใจเหมือนกันแทบไม่เรียกว่าบ้านเลย
เป็นเหมือนเป็นเพลิงพักเฉยเฉยเองอะค่ะทีนี้ก็อยากให้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของสี่แม่ลูกครอบครัวนี้กันหน่อยนะคะ
แม่ลูกเนี่ยก็มีการคือเขาไปเจอไปเจอรถจอดอยู่ข้างทาง
แล้วตอนนั้นเนี่ยพอไปถามมันเกิดอะไรขึ้นเอารถเสีย
รถเสียก็เลยเอาเท้าเนี่ยยันรถเนี่ยนะไปส่งถึงที่พักเลย
พอไปถึงเนี่ยสภาพที่เจอเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่บ้านแล้วอะ
มันเป็นแค่เพลิงพักแล้วชีวิตความเป็นอยู่นี่สุดรันทศเหลือเกินนะคะ
ทีนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้ไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทีมข่าวของเราก็ลงไปตรวจสอบค่ะที่บ้านนี้น่ะไม่มีน้ำไม่มีไฟ
แล้วที่นอนก็มีแค่ที่นอนแบบสามฟุตนอนกันสี่คนเนี่ย
มีมุ้งชมพูขาดขาดอยู่เนี่ยนะคะถามว่าเอ้าแล้วจะเข้าห้องน้ำเข้ายังไง
ไม่มีห้องน้ำค่ะต้องไปขอเพื่อนบ้านแถวนั้นเข้า
แล้วที่พักเนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพสิมันอยู่ติดกับป่าใช่ไหมโอ้ สัตว์มีพิษเอ่ย
แล้วจะอยู่กันยังไงพอฝนตกลงมาเนี่ยแล้วดูสิเด็กน่าสงสารจังเลยนะคะ
คนที่เขาเห็นคนที่เขาโพสต์เนี่ยคือคุณธนพัฒน์กับสงวนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนมากินข้าวเนี่ยเจอสี่แม่ลูกครอบครัวนี้เขาจอดรถเป็นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างทาง
ผมก็เลยถามพอรู้ก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้าน
พอไปถึงเจอสภาพบ้านแบบนี้เนี่ยคิดว่าต้องมีคนมาช่วยแล้วแหละ
ทีนี้ทางด้านครอบครัวนี้เนี่ยนะคะนางสาวสัญลักษณ์สายหมีเนี่ยวัยสามสิบเก้าปี
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เธออยู่ที่นครปฐม
แล้วก็มีลูกติดหนึ่งคนเป็นผู้หญิงหกปี
ไหนพี่สัญลักษณ์เล่าถึงเรื่องสามีแล้วตอนนี้สามีอยู่ไหนเขาบอกว่าอ๋อทะเลาะกันทะเลาะแล้วก็แยกทาง

ไปเก็บของเก่าเนี่ยก็ต้องกระเตงลูกทั้งสามคนไปด้วยยังเด็กกันอยู่หมดเลยอะค่ะ
ขวบสี่ขวบสองขวบเนี่ยนะไปกันหมดทั้งสามคนแล้วก่อนหน้านี้คือสามีเขาก็มาขอเอาลูกไปอยู่ด้วยนะ
แต่ตัวของคุณสัญลักษณ์เองน่ะไม่ให้เพราะความเป็นแม่ค่ะบอกเลยฉันจะลำบากขนาดไหน
ฉันจะใช้ชีวิตยังไงแต่ฉันจะต้องเลี้ยงดูลูกเองอันนี้คือความเป็นแม่
ทุกวันนี้ไปยืมมอเตอร์ไซค์ของคนแถวบ้านออกไปพร้อมกับลูก
แล้วก็ออกไปหาของเก่าได้ของเก่ามาปั๊บก็เอามาเก็บรวบรวมไว้ไปขาย
ครั้งนึงเนี่ยพอไปขายก็ได้ตังค์มาสองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง
บางครั้งเนี่ยมีข้าวก็หุงข้าวก่อฟืนหน้าตรงที่พักตรงเพลิงพักตรงนี้เลยค่ะ
บางทีก็ไปขอข้าวจากชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นมาให้กินใช้ชีวิตลำบากเหลือเกิน
ถามว่าพี่สัญลักษณ์ถามจริงตอนนี้สิ่งที่เราอยากได้ที่สุดเนี่ย
เราอยากได้อะไรพี่สัญลักษณ์บอกว่าอยากได้รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
อย่างน้อยนะพี่ก็จะได้ขี่ออกไปแล้วก็ไปเก็บของเก่าเอามาขาย

เวลาที่ไปเก็บของเก่าแล้วไปยังไง
อะ ก็เอาลูกหนูไปด้วยไปมอไซค์ เอาไปด้วย จ้ะ มอไซค์

มเขาไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เราไม่มีมอเตอร์ไซค์

ก็บางทีหนูก็เดินบางทีหนูก็ไม่ได้ไปเก็บ

ไปอย่างนั้นมันก็ได้อย่างมากก็แค่สองสามร้อย สองสามร้อย
วันหนึ่งเลยเหรอ ไม่ใช่วันหนึ่งแค่หลายๆวันมารวมกัน อ๋อเลย

เพราะว่าหนูหนูไม่มีรถใหญ่อย่างพวกเขานี่ อ๋อ

โอ้ยฟังแล้ว ใจ จะขาดเวลาที่มัน ไปเก็บของเก

กำนันตำบลบางบัวทองอะค่ะนายสุพศ
พอหลังจากทราบเรื่องแล้วก็ไปตรวจสอบนะคือตัวของคุณสัญลักษณ์เนี่ย
เขาไม่ได้เป็นคนในพื้นที่แต่ก็อยู่ตรงนี้มาระยะหนึ่งแล้ว
ทีนี้ก็เลยมีการประสานแล้วก็มอบเงินให้กับแม่ลูกสี่คนนี้ไปจำนวนนึง
แล้วก็มีการประสานหน่วยงานให้มาช่วยเหลือด้วยอย่างเมื่อเช้าอะค่ะ
ทางนายกเทศบาลเมืองใหม่บางบัวทอง นายวิเชียรเจริญนนทสิทธิ์นะคะ
ก็ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่มาตรวจตรวจโควิดนะคุณ
ก็ต้องตรวจ เอ ที เค ให้กับครอบครัวนี้ เจ้าหน้าที่เขาก็พาเด็กๆเนี่ยนะคะ
ไปด้วยนำตัวเด็กทั้งสามคนไปดูแลเบื้องต้น
คือทางพนักงานคุ้มครองสวัสดิภาพเด็กบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ก็ต้องดูแลหลังจากนี้ก็จะมีการเยียวยาช่วยเหลือต่อไป
แล้วล่าสุดเราก็ได้รับรายงานนะคะว่าสามีของนางสัญลักษณ์เนี่ย
ที่เลิกรากันไปแล้วกลับมาตอนที่พมนี่คือสามีนะคะ
กลับมาตอนที่พมจะเอาตัวเด็กไปพอดีเลยค่ะแล้วทีนี้พอสามีของ นางสัญลักษณ์เห็นเนี่ย
ไม่ยอมนะไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เอาเด็กทั้งสามไปดูแล
ก็คุยกันอยู่พักนึงเลยสรุปก็คือทางนายกเทศบาลเมืองใหม่เนี่ย
อาสาบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวจะดูแลเองก็ออกค่าเช่าบ้านให้กับครอบครัวนี้
เดี๋ยวจะออกให้สามเดือนแล้วก็จะหาบ้านเช่าแถวนี้ให้ได้อยู่
แล้วจะหางานให้กับนางสัญลักษณ์ได้ทำระหว่างนี้ด้วย
เพื่ออย่างน้อยนะนะแม่ก็จะได้มีเงินมาเลี้ยงดูลูกอีกสามคน
แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบนะ
ปรากฏว่ากลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมกลับไปอยู่ที่เดิมอีกเนี่ย
เรื่องนี้ทางพมเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นอีกคราวนี้ไม่ยอมแล้วนะ
เจ้าหน้าที่ยังไงก็ต้องเอาเด็กมาดูแลเองถ้าเกิดกลับไปเหมือนเดิมอีกอะค่ะ นะฮะ
ขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้แล้วกันนะฮะ